จากข่าวคุณแพทย์นะคะมาที่สาวสวยอีกคนนึงละกันค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเราก็ตกออกตกใจเนาะ
แฟนนุ่มนะคะของคุณแมทเนี่ยได้รับประสบอุบัติเหตุนะคะ

ก็เลยบอกถึงอาการนิดนึงก็แล้วกันอัปเดตนิดนึงก็แล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนี่ให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวด้วยนะคะ
เนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณสงกรานเนี่ย
มาบอกด้วยตัวเองเลยนะว่าหลังเกิดอุบัติเหตุน่ะ
เออเราเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะเขาบอกว่าอย่างนี้
แมทเนี่ยยอมรับค่ะเลยว่าตัวเองตกใจตัวสั่น
พอรู้อาการของฝ่ายชายก็คือแทบล้มทั้งยืนเลย
คุณผู้ชมหลายคนที่เห็นภาพก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
เออนะคะดูซะก่อนอาการเนี่ยมันเหมือนว่าเอ๊ะไม่ปกติหรือเปล่า

โชคดีค่ะที่คุณสงการเนี่ยเป็นคนแข็งแรงมากเลย
ทำให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วทั้งที่อาการหลายส่วนค่อนข้างรุนแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะ
ส่วนตอนนี้ค่ะสบายใจหายห่วงแล้ว

ลับมาเป็นปกติแล้วนะคะอาการก็เป็นปกติ

กับการผาดโผนไหมเป็นกิจกรรมแบบ

ตอนนี้ก็หายห่วงนะคะอาการดีขึ้นทุกวันเลย

ใช่นานทีนะคะแต่ก็สวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
และข่าวดีของแฟนคลับค่ะแมทพิรณีเนี่ยฟังให้ดีเลยนะ
ปีนี้ค่ะคุณแมทบอกพร้อมแล้วนะคะที่จะ comeback ค่ะกลับมาเล่นละคร
ยอมรับเลยว่าที่ผ่านมาคนติดต่อเข้ามาเยอะมากเลย
แต่เธอเนี่ยก็ยังไม่พร้อมนะคะแล้วก็ขาดความมั่นใจในหลายเรื่องค่ะ
อาจจะเป็นเพราะดราม่าที่ผ่านมาหรือเปล่าอันนี้นะคะ
แต่ปีนี้ค่ะหากมีบทที่น่าสนใจนะที่ยังไม่เคยได้เล่นเนี่ย
ก็พร้อมกลับมาสู่จอแก้วอีกครั้งหนึ่ง
ใครคิดถึงละครของสาวคนนี้นะคะรอติดตามกันได้เลยค่ะ

อยากจะเห็นฝีมือการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะคะของสาวแมท
เธอก็แสดงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฝีมือ

ตอนนี้ยังสวยแล้วก็ออร่ามาก
คือเวลาบทจะแบบน่าสงสารก็น่าสงสารมาก

ที่แบบเป็นไร้วินวินเวียดอย่างนี้

เดี๋ยวรอดูผลงานของสาวแมทกันต่อไปนะคะคุณผู้ชม